ส่วนเป้าหมายอื่นๆนะครับก็หวังจะกลับไปติดหนึ่งถึงสาม หนึ่งถึงอันดับสามของโลกอีกครั้งหนึ่งครับ
นักแบตมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของไทยมือแปดของโลกนะครับเผยถึงการทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ต้นปี
หลังจากป้องกันแชมป์แบดมินตันมาเลเซียมาสเตอร์ สองพันสิบเก้า ได้เป็นสมัยที่ สอง
เนื่องจากมีเวลาพักอย่างเต็มที่ทำให้มีเวลาฝึกซ้อมปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาด
ซึ่งผลจากการคว้าแชมป์ที่มาเลเซียนะครับทำให้ตอนนี้มีความมั่นใจมากขึ้น
และจะรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีเอาไว้รวมถึงสภาพร่างกาย
เพราะว่าปีหน้ามีรายการสำคัญอย่างโอลิมปิก
รายการต่อไปของน้องเมนนะครับในศึกเยอรมันโอเพ่นแข่งกัน ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคม
ซึ่งเธอหวังใช้เป็นรายการอุ่นเครื่องพร้อมปรับตัวเข้ากับเวลายุโรป
เมย์ก็เคยเข้าชิงรายการนี้มาสองครั้งแล้วแต่ว่าก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้
แล้วก็พยายามถีบ ranking ของตัวเองให้ขึ้นไปอยู่ top three อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือขึ้นไปอยู่หรือว่าอยู่หนึ่งในห้าให้ได้ค่ะ น้องเมย์เคยเข้าชิงชนะเลิศแบดมินตันออลอิงแลนด์มาแล้ว สอง ครั้งนะครับในปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบเจ็ด แต่ได้เพียงแค่รองแชมป์ส่วนปีนี้ก็จะแข่งกัน หกถึงสิบ มีนาคมนี้นะครับที่อัง